กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะฮะ
ครอบครัวของพี่อนันต์จากจังหวัดลบบุรีนะครับจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
โจทย์คำถามสี่ข้อเพื่อที่จะคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท
สามารถกลับไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

พร้อมไหมฮะพร้อมค่ะข้าวหอมพร้อมไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่อนันต์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เราจะมีโจทย์คำถามมาทั้งหมดห้าเรื่องให้ได้เลือกนะครับ
ก็จะเล่นแค่สี่คนสี่เรื่องเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพี่อนันต์วิเคราะห์ดีดีนะว่า
พี่จะสามารถตอบเรื่องไหนได้เรื่องไหนคนในครอบครัวของเราน่าจะตอบได้
คิดไว้นะฮะครับพร้อมไหมครับพร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง วัดเชิงท่า เรื่องที่สองสับปะรด เรื่องที่สามรามเกียรติ์ เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าไผ่พงศธร มองแล้วเรื่องวัดแข้งท่าก็ให้ป้าอู๊ด สับปะรดเดี๋ยวให้แฟน รามเกียรติ์เดี๋ยวให้น้องขวัญ
แต่ตัวพี่อนันต์เลือก พี่อนันต์เลือกเรื่องแรกก็คือเรื่องบ้านของเราครับ บ้านของเรา
ผมมีภาพภาพหนึ่งให้ดูหน้าจอนะครับ มีกระดาษแผ่นหนึ่ง ติดอยู่ที่ฉากกั้น
ใครเป็นคนเขียนกระดาษใบนั้น

ข้าวหอมพี่อนันต์รู้ใช่ไหม
เขาเขียนแล้วเขาก็แปะเอาไว้ ครับ
ผมจะถามเกี่ยวกับไอ้เจ้ากระดาษแผ่นนี้แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใด ไม่ได้เขียนอยู่ในกระดาษแผ่นนี้
ตัวเลือกที่หนึ่งชะนี
ตัวเลือกที่สอง ดูซะ
ตัวเลือกที่สามระยะ
ตัวเลือกที่สี่นะคะ
ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งมี

ข้อสามมีข้อสี่กับข้อสองนี่แหละไม่แน่
กระดาษที่แปะหน้าบ้านนานแล้วไม่ค่อยได้ไม่ได้อ่านเลยฮะ

ถ้าพร้อมแล้วพี่อนันต์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองดูซะ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะพี่นะ

แต่ภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูก
อนันต์จะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้ป้าอู๊ดขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่องวัดเชิงท่า สับปะรด รามเกียรและไผ่พงศธร
วันเพ็งท่า
ทำไมเลือกเรื่องวัดเชิงท่าให้ป้า

ขอเชิญพ่ออุ๊ดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ส่วนใหญ่ป้าไปที่วัดป้าไปทำอะไร
ก็เอากับข้าวไปเลี้ยงพวกที่เขามาทำบุญนะคะ
เวลามีงานเทศกาลหรือที่วัดมีงาน

เขาก็จะเลี้ยงกับข้าวฟรีใช่ไหมคะพวกที่มานะคะ

แล้วป้าเคยไปไหว้รูปหล่อพระครูโสพลธรรมรัฐไหมครับ

รูปหล่อของท่านเนี่ยผมขอโทษนะฮะ
เป็นองค์สีอะไรสีทอง สีทองค่ะ

สีทองเนี่ยด้วยปิดทองไหมฮะหรือว่า

นะครับสิ่งที่ผมจะถามเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องวัดเชิงท่านี่แหละครับ
อู๊ดอยู่ที่นั่นผมว่ายังไงไม่รอดสายตาป้าแน่
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระครูโสพลธรรมรัฐ อดีตเจ้าวาดวัดเชิงท่ามีอายุสิริรวมเท่าไหร่
ที่ฐานของรูปหล่อนะฮะจะมีบอกไว้เลยนะครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งอายุเก้าสิบหกปีสองเดือนสี่วัน
ตัวเลือกที่สองอายุ
สิบหกปีสองเดือนแปดวัน

สิบหกปีสี่เดือนสี่วัน

วัน พอจึง

เดือนสี่วันครับ

ต่อไปค่ะ เลไลค่ะ พี่เลไล

ต่อไปครับ
พี่เลไล

ทำอาชีพขายก๋วยจั๊บ

รู้ไหมเนี่ย คงลืมแล้ว

ไปขายขายยังไงครับพูดถึงสับปะรดเนี่ย

ก็ช่วยแต่ปกติพี่จะใส่ถุง

อนันต์ก็จะเป็นคนขายลูกค้าได้นะครับ
เอาล่ะเราถามในเรื่องของสับปะรดนะฮะ
เพราะฉะนั้นนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เรามีอุปกรณ์ให้นั่นก็คือ
สับปะรดมีมีดมีเขียงนะฮะ
แล้วก็มีถุงสำหรับใส่สับปะรด
เราเราคว้าน หัวคว้านท้ายไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
แต่ต้องปลอกเปลือกสับปะรด
วักแกนออกอะไรออกให้เรียบร้อย

เมื่อทำเสร็จแล้วว่าสับปะรดกี่ลูกตามที่เรากำหนด
เมื่อเสร็จปั๊บพี่จะต้องวิ่งไปตีละครั้งให้ดังที่สุด

เอาล่ะถ้าทำได้ โจทย์สำหรับเรื่องนี้คือ
ปอกเปลือกสับปะรด ผ่าและแพ็คใส่ถุงจำนวนสามถุง

ภายในเวลา สองนาที

เวลาเริ่มเดินไปเรื่อยนะครับ

ผ่าเลยผ่าเลย
ลูกที่สองต่างไปแล้ว
เวลาเริ่มเดินไปแล้วนะครับ เวลาไปแล้วเอาละสองลูกแล้วครับคุณผู้ชม ลูกที่สองผ่านไปแล้ว ลูกที่สามแล้วนะครับ

คุณผู้ชมเอาใจช่วยกัน
เวลาไล่เข้ามาแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องวิ่งมาตีนะครับ วิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยว โธ่
เดี๋ยว รู้ว่าพี่เหนื่อยนะแต่คนที่จะชกน่ะคือคนนู้น

ลุ้นใหญ่เลยตื่นเต้นไหมพี่อนันต์ ครับ
เอาล่ะ สับปะรดสามลูกที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ
ทำได้สำเร็จนะฮะอันนี้มีมีตัวอย่างไว้หนึ่งถุงนะครับไม่เกี่ยวนะฮะ
สามถุงทำได้เสร็จเรียบร้อย
แต่เวลาจะผ่านหรือไม่ผ่านเท่านั้นเองนะครับถ้าอยู่ภายในสองนาทีครึ่ง
หมายถึงว่าภารกิจที่พี่เลไลทำสำเร็จค่ะนะครับก็ถือว่าข้อนี้ผ่าน
เทคนิคในการปอกสับปะรดก็ ฝานเข้าไปลึกๆจะได้ไม่ต้องปอกตายอีกรอบหนึ่งจ้ะ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
พี่เลไลยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องขวัญแล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้น้องขวัญขึ้นมาตอบครับ

ทำไมเลือกเรื่องรามเกียรติให้ลูกอะ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้น้องขวัญน่าจะทำได้

เชิญน้องขวัญมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขวัญสมาธิดีนะลูก

ก็ชอบกรค่ะที่
ที่ครูบอกว่าไหนท่องให้ฟังดิอะไร

ชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุดลูก

แล้วฝ่ายอธรรมล่ะลูกอย่างทศกัณฐ์ล่ะ

ทำไมทศกัณฐ์เป็นยังไงในความรู้สึกของเด็กอะ?

ตัวร้ายน่ากลัว

แล้วก็ทศกัณฐ์เนี่ยที่เป็นคนที่ไปลักเอานางศรีดามาเนอะ

เออแล้วก็ลักพานางศรีดามาจนพระรามต้องยกทัพจับศึกไปว่าไปขอนางศรีดาคืน
เขาถึงได้มีฮานุมานไปทำถนนข้ามทะลงทะเลกัน
นะลูกเนาะศึกษานะสนุกนะเรื่องนี้

ถ้าพร้อมแล้วคำถามเกี่ยวกับเรื่องตัวละครในรามเกียรทั้งนั้นเลย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ทศกัณฐ์ มีทั้งหมดกี่มือ
ตัวเลือกที่หนึ่งสองมือ
ตัวเลือกที่สองสิบมือ
ตัวเลือกที่สามสิบสองมือ
และตัวเลือกที่สี่ยี่สิบมือ

ก็เคยอ่านมาว่าว่าทศกัณฐ์มีสิบหน้าก็ต้องมียี่สิบมือจ้ะ
หนูมั่นใจแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่ยี่สิบมือครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่อนันต์นะครับ

จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
ไปทำสิ่งที่เขาฝันก็คือบ้านที่เขารัก

กับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ

ผ่าและแพ็คใส่ถุงนะฮะ

ภายในเวลาสองนาทีครึ่ง
ทำได้หรือไม่ได้ ได้ได้ได้ได้ได้ได้